นาฬิกาสี่สิบหกนาทีนะครับคุณผู้ชมครับ
เมื่อก่อนผู้หญิงคนนี้เป็นนักร้องคาเฟ่
แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยนะฮะเขาเป็นธาตุยาเสพติด
เธอเป็นธาตุยาเสพติดแล้วไปขโมยอะไรรู้ไหม
เครื่องดูดฝุ่น น้ำดื่ม ในเต็นท์รถมือสองอะครับคุณผู้ชมครับนะฮะค่ะ อืม ค่ะ
ตำรวจไปเปิดกล้องวงจรปิดดูแล้วก็ไปตามจับตัวเอาไว้ได้ครับ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะฮะเป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดนะฮะดูนะครับผู้เสียหายเอาเป็นหลักฐานมาแจ้งความ
เห็นชัดเจนว่านางสาว น้ำฟ้าหรือว่าปีใหม่แสนศรีดาอายุสามสิบเอ็ดปี
เป็นชาวบ้านโคกนาคลองหมู่แปดตะบนหนองขอนกว้างอำเภอเมืองอุดรธานี
เป็นอดีตนักร้องคาเฟ่ชื่อดังนะครับ
อยู่หน้าสนามมวยอ้อมน้อยจังหวัดสมุทรสาคร
ขโมยฮะขโมยเครื่องดูดฝุ่นที่ยังไม่ได้เปิดใช้งานแล้วก็น้ำดื่มแพ็คหนึ่ง
เต็นต์ขายรถนะครับชื่อว่าเต็นท์ขายรถโพนทองริมถนนอุดรสกลนคร
ตำรวจตามจับได้อย่างรวดเร็วนะครับ
ขณะที่เธออาศัยอยู่ที่บ้านญาติที่บ้านโคกนาคลองตำบลหนองนาคำนะฮะอำเภอเมืองอุดรธานี
เมื่อช่วงค่ำของวันที่สิบสี่กันยายนที่ผ่านมา
จากนั้นก็ควบคุมตัวมาสอบส่วนที่สพยโนนสูงในวันนี้
ผู้ต้องหาสารภาพว่าทำไปเพราะตกงานตั้งแต่โควิดรอบแรกโน่นแหละครับ
ร้านอาหารคาเฟ่คาราโอเกะปิดหมดนะฮะเธอก็มาอยู่กับญาติ
โดยตระเวนขอเรียรายเงินตามหมู่บ้านนะครับในพื้นที่ตัวเมืองอุดรธานีนะฮะ
ไม่ได้เงินนะครับก็พอได้เงินมานะครับขออภัยนะครับ
ก็เอามาทำบุญนะฮะเอามาใช้จ่ายและที่สำคัญนะฮะ
มาซื้อยาบ้าเสพนี่แหละครับมันทำให้ยิ่งยิ่งจมกันไปใหญ่นะครับ
วันก่อเหตุนะครับที่เต็นต์เนี่ยเธอบอกเดินมาจากบ้านญาตินะครับ
รู้สึกเหนื่อยกระหายน้ำเงินไม่มีติดตัวเลยเข้าไปในเต็นท์
จะขโมยน้ำดื่มแหละนะครับก็เลยยกเครื่องดูดฝุ่นติดมือออกมาด้วยนะฮะ
จากนั้นก็จะไปขอยืมรถเพื่อนนะครับ
กลับไปยังจุดที่เขาเอาทรัพย์สินไปซ่อน
แต่พอมาถึงนะฮะก็ไม่เจอของซะแล้วฮะ
คาเฟ่ก็เลยปิดจ้ะเลยกลับไปอยู่บ้าน อ๋อลักษณะเราถือ ถือไม้เสียบเงินให้เขา ให้ให้ให้ประชาชนเสียบเงิน แต่ไม่ได้ไปวัด ถูกจับแล้วใช่ไหม ถือไม้ จ้ะ จ้ะ ถือแล้วจะ
เพิ่นปรับสองร้อยบ่มีเงินจ้ะตกงานแล้วบัดนี้ว่าสิเฮ็ด
หาเงินไปหาพ่อหาหยังอยู่หนองคายจ้ะพ่อ
ติดเสพยาด้วยใช่ไหม
เป็นความเชื่อจ้ะ เสพวันละกี่เม็ดครับ

จ้ะคันมีเงินคันบ่มีก็บ่ได้เสพ
น้ำฟ้าถูกตำรวจแจ้งข้อหารักทรัพย์และบุกรุกเคหสถานในเวลากลางคืนนะครับ
หรือรับของโจรแล้วก็เสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้าโดยผิดกฎหมาย
ขณะนี้นะครับนำตัวไปชี้จุดแล้วก็ทำแผนประกอบคำรับสารภาพทั้งที่เต็นท์และก็จุดที่ซ่อนทรัพย์
ซึ่งน้ำฟ้าผู้ต้องหายกมือไหว้ขอโทษนะครับแล้วก็สำนึกผิดต่อหน้าผู้เสียหายแบบนี้
นายสุริยันจันทึกอายุห้าสิบเก้าปีเป็นผู้เสียหาย
ก็ให้อภัยแต่ก็ฝากบอกคนที่หยิบกล่องเครื่องดูดฝุ่นต่อไปนะนะฮะ
ที่เขาเอาไปซ่อนแล้วก็ไปหยิบของเขาต่อไปเนี่ยนะครับ
ก็คือ ขอให้เอามาคืนนะขอให้เอามาคืน
เพราะว่าไอ้เนี่ยเขาเป็นเจ้าของนะครับแล้วก็ถูกคนร้ายขโมยไปนะฮะ
ก็ยังดีที่ตำรวจเนี่ยจับต้นทางได้อ้าวเอามาคืนซะนะครับเดี๋ยวจะโดนจับต่อฮะ